เมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะคะสักเที่ยงคืนกว่าค่ะ
ผับดังเลยนะคะกลางเมืองระนองมีคนดังในพื้นที่ค่ะ
อยู่ดีก็ถูกแทงจนบาดเจ็บสาหัสนะคะ
คนที่ถูกแทงเนี่ยเป็นอดีตสอทอสมาชิกสภาเทศบาลเมืองระนองนะคะ
นายสุพศหรือโกเจ้าวานิชพัฒน์แล้วก็พอไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เดินออกมาหน้าผับไปคุยกับอดีตสอทอคนดังคนนี้
ก็คุยปกติไม่ได้ทะเลาะไม่ได้อะไรกันครับอยู่ดีดีพ่อค้าขายไก่ทอดคนนี้
เอามีดออกมาแล้วก็จ้วงแทงใส่เลยอะ

ใช่ค่ะล่าสุดคือติดต่อขอมอบตัวแล้วนะคะ
แล้วก็ทางครอบครัวของคนก่อเหตุบอกว่า
เขาก่อเหตุไปโดยไม่รู้ตัว
เพราะว่าเขาเป็นโรคเป็นโรคซึมเศร้า
ก็เลยอยู่ดีก็เนี่ยก่อเหตุไปแล้วก็บอกจำไม่ได้ด้วยว่าเกิดอะไรขึ้น

มีคนที่วิ่งพยายามวิ่งตามคนร้ายเนี่ยสามคนใช่ไหมใช่
แต่ที่สุดแล้วต้องไม่ทันแล้วก็ต้องหวนกลับมาเอาคนเจ็บส่งโรงพยาบาลขึ้นมอเตอร์ไซค์ไป เนี่ยค่ะ

ชื่อว่านายณไกรสอนศรีสกุลหรือว่าสอนนะคะ
เขาเป็นพ่อค้าขายไก่ทอดแถวตลาดล่าง
ก็คนในพื้นที่ก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตา

ใช่ก็ยืนคุยอยู่แป๊บนึงไม่ได้มีเรื่องมีราวอะไร

นักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ไปคุยกับคนที่ดูแลผับแห่งนี้ค่ะ
ก็ไปเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ขณะที่อดีตสอทอชื่อดังในพื้นที่เนี่ย

เขาคุยกับพนักงานอยู่ด้านหน้าร้าน
นายนักไกรสอนก็ขี่รถจักรยานยนต์เลยร้านไป
แล้วเดินย้อนมาแล้วก็ยกมือไหว้แบบนี้

คุยกันอยู่ดีชักมีดออกมาจ้วงแทงอะค่ะ

แทงเสร็จก็วิ่งหนีไปทิ้งรถจักรยานยนต์เอาไว้ด้วย
ที่เห็นในภาพคือกาดของร้านพยายามวิ่งตามค่ะ

สทเจ้าเขาถูกแทงแล้วเขายังมีสตินะ
แล้วก็ร้องบอกว่าตัวเองถูกแทง
ก็เลยมีการซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของคนดูแลผับนะคะ
เขาก็พาไปส่งโรงพยาบาลระนองยังซ้อนมอเตอร์ไซค์ได้อยู่อะ

คนที่ดูแลผับแห่งนี้บอกว่าเหมือนกับคนร้ายวางแผนอะ
เหมือนกับวางแผนล่วงหน้าเพราะว่าขี่รถจักรยานยนต์ผ่านหน้าร้านมา
เลยไปไปจอดรถห่างออกไปแล้วก็เดินย้อนกลับมา
เหมือนตั้งใจจะเดินย้อนกลับมาเพื่อทำร้ายเขาอะ ครับ จากก็เจ้าแหละยกมือไหว้แล้วก็มันยื่นคุย แป๊บนึงเลยก็เจ้าแกก็ถักท้ายใช่ไหม พอแกหันหลังไอ้นัวชักมีแทงตามไม่ทัน ถึงผมถึงแกบอกผมว่าแกทุกแทงผมก็เลยไม่ได้ตามเหม็งมาพาแกไปโรงพยาบาลเนอะคนไม่เคยมีเหลืองกันอยู่ๆจะมาจักมีแทงเป็นไหม
แล้วก็อย่างที่บอกว่านายสุพศ

สทเจ้าเนี่ยนะคะเป็นคนดังในพื้นที่
แล้วก็ตอนที่เป็นข่าวแรกว่าถูกแทงเนี่ย
ก็มีรายงานข่าวบอกว่านายสุพธเป็นผู้ติดตามผู้สมัครพรรคภูมิใจไทย
แต่ตอนนี้ก็มีคำชี้แจงออกมาแล้วว่าไม่ใช่นะคะ
เพราะว่าหลังจากพ้นตำแหน่งเลขานุการนายกอบจระนองก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับการเมือง

เป็นเรื่องการเมืองหรือเปล่าการเมืองท้องถิ่นหรือเปล่า
นำตัวนายณไกรสอนคนก่อเหตุไปมอบตัวกับตำรวจสภ.เมืองระนองแล้วนะคะ
แล้วก็บอกว่านายณไกรสอนเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้า
เคยไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสวนสรานรมจังหวัดสุราธานี
แล้วก็ส่งตัวมารักษาต่อที่โรงพยาบาลระนอง
แล้วก็ตัวนายนักไกรสอนคนก่อเหตุเขามีพฤติกรรมหวาดระแวง
มีปัญหาครอบครัวภรรยาทิ้ง
แม่ของนายนักไกรสอนบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยก็ถามลูกชายนะ

ลูกชายบอกว่าไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าทำอะไรลงไป
คุณแม่จินตนาก็บอกว่ายอมรับผิดกับสิ่งที่ลูกชายก่อเหตุนะคะ
เพราะทางครอบครัวเองจริงแล้วก็รู้จักกับสทเจ้าเป็นอย่างดี
ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกันมาก่อน
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาพยายามฆ่าเลยนะคะ
ข้อหานักนะคะแล้วก็ข้อหาทำร้ายร่างกายด้วยค่ะ
ก็ต้องไปตรวจให้ละเอียดว่ามีอาการทางจิตประสาทหรือว่าซึมเศร้าอะไรจริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะแล้วก็ตั้งใจมาก่อเหตุจริงหรือเปล่าก็พกมีดมาด้วยไงฮะ
พ่อค้าขายไก่ทอดก็ไม่ต้องพกมีดก็ได้ตอนกลางค่ำกลางคืนอะไรแบบนี้